ที่จะทำให้คุณหาได้ใช้เป็นเห็นทางรวยกับผม

พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์

นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยังยืนอยู่ที่ตลาดยิ่งเจริญ
ครับบรรยากาศตอนนี้ก็ยังคงคึกคักไม่แพ้กับช่วงเช้ามืดนะครับ
วันนี้ที่มาตลาดเพราะอย่างที่บอกกันไป
ว่ามาสำรวจกับอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจสร้างรายได้
มีโอกาสแตะหลักแสน หรืออาจจะแตะถึงหลักล้านเลยนะครับ
พริกครับ พริกที่จะช่วยพลิกชีวิตนะครับ
อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นสิ่งที่จะต้องมีติดบ้าน
ทุกบ้านทุกครัวเรือน เพิ่มรสชาติ เพิ่มความเผ็ดร้อน
บางช่วงของปีนะครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะหน้าร้อนเนี่ย
ราคาของพริกเนี่ยไต่ระดับขึ้นไป
บ้างก็แพงกว่าหมูด้วยนะครับ เมื่อเทียบกันแบบราคาต่อกิโลกรัม
แต่ว่าในช่วงต้นปีแบบนี้ราคาของพริกนั้นจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปครับ
พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูราคาพริกเมื่อวานนี้กันก่อนดีกว่านะครับ
ถ้าหากว่าไปดูเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชม
ข้อมูลจากตลาดไทยนั้นพบว่าเริ่มจากพริกขี้หนูแดงก่อนนะครับ
พริกขี้หนูแดงนั้นนะครับราคาต่อกิโลกรัมนะครับ
จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาท
ถัดมาครับเป็นพริกขี้หนูเขียว
ถ้าเป็นแบบพริกขี้หนูสีเขียวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนพริกขี้หนูสวนครับ ราคาจะอยู่ที่ ห้าสิบถึงเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ
นี่คือราคาของพริกเมื่อวานนี้ แปด กุมภาพันธ์จากตลาดไทย
คราวนี้ไปดูกันต่อครับว่า รูปแบบการส่งออกพริกจากไทยไปยังต่างประเทศ
เราส่งไปแบบไหนกันบ้าง เริ่มจากอันดับที่หนึ่งเลยนะครับ
ถ้าดูจากอันดับที่หนึ่งคือการส่งไปในรูปของซอสพริก
ถัดมาก็จะเป็นการส่งในรูปแบบของพริกป่นพริกแห้ง
และกลุ่มสุดท้ายก็คือการส่งในรูปแบบของพริกสดหรือแช่แข็งนั่นเองครับ
ถามต่อไปคือแล้วคู่ค้าในการซื้อขายพริกกับไทยเนี่ยมีประเทศไหนบ้าง
หลักๆแล้วนะครับคุณผู้ชมก็คือไม่ไกลไม่ไกลครับ
มาเลเซียครับ อันดับที่ หนึ่ง ตามมาด้วยญี่ปุ่น
เนเธอร์แลนด์ รวมทั้งพม่าแล้วก็ฮ่องกงครับ
นี่คือคู่ค้าสำคัญของไทยในการซื้อขายพริกนะครับ